อะไรกันคะมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ

ไม่พอพอผู้ใหญ่บ้านกับพลเมืองดีพยายามจะไล่จับ

จอดรถขวาง หนึ่งสอง

คนที่เขามานั่งดูกล้องวงจรปิดอะ
เขานับนับว่ามันมีระเบิดทั้งหมดกี่ลูกค่ะคุณคิง ครับ

และแสงไฟวาบวาบวาบแบบนี้เลยค่ะ

จอดเลยขวางถนนสายพลทองเสรภูมิค่ะ

ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ตรงปากทางเข้าหมู่บ้าน

ขับรถกระบะเป็นอีซูซุแม็กซ์สีเทา

ไล่ตามกลุ่มผู้ก่อเหตุนี่แหละจะจับให้ได้ค่ะ

แหมวัยรุ่นพวกนี้ตามใช่ไหม
ได้งั้นคว่างระเบิดใส่หน้ารถ

ไอ้พวกเด็กโยนระเบิดบ้านโคกนะครับ
ตอนที่กำลังจะบอกเลขทะเบียนใช่ไหม ใช่ใช่

ใช่ค่ะแล้วกล้องคือหลบมุมไปปึ๊กนิดนึงอะค่ะ
คงถ่ายด้วยกล้องมือถือคุณคิง ฮะ

ที่แวบเมื่อกี้ที่เราพูดอยู่เนี่ย

แล้วเจออะไรเจอระเบิดไทยประดิษฐ์ค่ะ

ตรงนี้คือหมู่บ้านโคกสมบูรณ์ค่ะที่อำเภอ

โดยวัยรุ่นสองคนที่จับได้อายุแค่ สิบสี่ถึงสิบหก ปีเท่านั้น

สีแดงดำด้วยหนึ่งคันแล้วก็พบประทัดลูกบอล

ข้างในประทัดเนี่ยเหมือนถูกแบบประดิษฐ์ด้วยตัวเอง

เรายังไม่ได้เห็นนะว่ากระจกมันแตกยังไงเนี่ย นี่คือเมื่อกี้คือภาพกลางคืนนะคะที่เขาพยายามไล่ตามแล้วที่โดนปาระเบิดใส่ก็นี่เลยสภาพรถเสียหายแบบนี้กระจกด้านหน้าเจ้าของบ้านล่ะที่ถูกปาระเบิดว่ายังไง

กับกลุ่มเพื่อนนั่งเล่นเกมกันอยู่หน้าบ้าน

ก็คือไปหยอดน้ำกรดเพื่อกรีดยาง
แต่ก็คือแวะมาเล่นกับลูกชาย

อยู่ดีมีเสียงระเบิดดังขึ้นตั้งเจ็ดครั้ง
ก็เลยบอกให้กลุ่มลูกชายเข้าบ้านเลยนะ

ก็เลยจับกลุ่มมาได้สองคน

แต่เท่าที่รู้มาเหมือนกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เคยมีปัญหากับวัยรุ่นในหมู่บ้านมาก่อนค่ะ
ถามเด็กแล้วเขาบอกว่าไม่รู้เลย
ใช่อาจจะเกิดเป็นที่เขาคึกขนองก็ได้ค่ะ
คิดว่านะอาจเพราะว่าเด็กมันเพิ่งจะประมาณสิบห้าสิบหกเองอะค่ะอยาก
อยากให้ฝากหน่วยงานให้มาแก้ไขอย่างจริงจัง
เผื่อแบบมันมันถือมีดมันเรียงกระดานตรงถนนใหญ่

แบบเราก็กลัวความปลอดภัยของเราและของลูกเราด้วยค่ะ
เพราะว่ามาทำอย่างนี้มันมันอันตรายอะค่ะ
โยนปลาระเบิดเข้ามาในบ้านเราเลยค่ะ
ในระเบิดมีหินภูแล้วก็ตะปู

เพราะมันถือมีดมามันเรียกให้ออกไป
แต่เราไม่ให้ลูกเราออกไปให้เด็กออกไปเรียกเข้าบ้านหมดเลย
คือแม้แต่ตอนนี้คุณแม่ เองก็ยังบอกว่าเขา บอกว่าไม่

แต่ตอนนั้นเหมือนมาเรียกทั้งลูกของแม่
แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มเพื่อนของลูกออกไป
แต่เธอตัดสินใจบอกให้ลูกกับเพื่อนเข้าบ้านไป
ไม่ให้ออกมาจนกระทั่งนั่นแหละ
ระเบิดมาถึงเจ็ดลูกนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบสวนค่ะ
เยาวชนกลุ่มวัยรุ่นสองคนที่จับมาได้นะเวลานี้ก่อนนะ

และเดี๋ยวที่เหลือในกลุ่มเพราะมากันเยอะเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะต้องตามมาค่ะก็สอบสวนหาสาเหตุต่อไปค่ะ
ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรในเหตุการณ์นี้นะครับ